แล้วก็แท็กซี่กับมาริโอเนี่ยอย่างนี้
แขนสั้นเอาเป็นห่วง เอาเอาเป็นว่า เอาเป็นว่าจากพาดหัวเนี่ยนะคะ
ทำให้บรรดาแฟนคลับของมาริโอเนี่ยโอเคขึ้นหน่อย
ใจชื้นขึ้นหน่อยเพราะคำว่ายิงสรุปสุดท้ายเป็นลูกหิน

แล้วก็ยิงโดนแขนไม่ได้โดนส่วนอื่น
แต่ว่าที่เมื่อวานเป็นข่าวออกมา
ก็มีกระแสวิพากษ์วิจารณ์ทั้งสองด้านทั้งสองด้าน

หรือว่าเป็นเหตุที่ผิดร่วม
แต่ว่าเราไปดูในเหตุการณ์เพราะว่ามีประชาชนถ่ายคลิปไว้ได้นะฮะ
ถ่ายคลิปไว้ได้ไปดูเหตุการณ์นี้กันครับ
ทุบเหรอ ยิงเอาหนังกระติกยิงเนี่ยอยู่ที่ตำรวจอะหนังกระติกอะ เนี่ย ใครยิง แท็กซี่อะ แท็กซี่ยิง คุยกันได้ผมจะ ไม่โอ้ยตายแล้ว พี่พี่ไม่ต้องจ่าย
คือเกิดเหตุแล้วแล้วก็จอดคุณลงมาคุยกันแล้ว
คือยิงหนังสติ๊กทะลุกระจกกันไปแล้วนะฮะทะลุหน้าต่างกันไปแล้วนะครับ
แต่ว่าก่อนหน้านี้มันเกิดอะไรขึ้น
เรื่องนี้นะฮะเกิดขึ้นเมื่อเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีของเมื่อวานนี้
เพราะว่าตำรวจสนพญาไทยได้รับแจ้งนะ
ว่ามีเหตุผู้ขับขี่รถยนต์ทะเลาะวิวาดทำลายทรัพย์สินเสียหายกัน
แล้วก็คู่กรณีทั้งสองฝ่ายจอดรอตำรวจ
อยู่ที่ริมถนนราชปารพใกล้แยกประตูน้ำ
มุ่งหน้าโรงแรมอินทราแขวงถนนพญาไทยเขตราชเทวี
ตำรวจก็ยังไม่รู้หรอกว่าเป็นใคร
เป็นมาริโอตำรวจยังไม่รู้
รู้แต่ว่ามีผู้ได้รับความเสียหาย
แล้วก็คู่กรณีจอดอยู่ริมถนนกัน
ปรากฏว่าตำรวจก็ไปก็พบสปอร์ตหรูปอชนะฮะคาเรร่าสองสีดำ
ทะเบียน สี่กไก่พพสี่หนึ่งสามสี่ กรุงเทพมหานคร
สภาพกระจกด้านข้างคนขับแตกทั้งบาน
มีนายมาริโอเมาเลอร์อายุยี่สิบเก้าปี
เป็นผู้ขับขี่และเป็นเจ้าของรถ
ขณะเดียวกันก็พบรถคู่กรณีคือรถแท็กซี่
โตโยต้าสีเหลืองสากรหมอชิดจำกัด
ทะเบียนกรุงเทพจอดอยู่ด้านท้าย
มีนายอุดรสิทธิสนอายุ สามสิบเจ็ด ปี
ชาวจังหวัดร้อยเอ็ดเป็นผู้ขับขี่
ทั้งคู่ยืนรอให้การกับตำรวจ
พร้อมกับประชาชนที่เห็นเหตุการณ์
และรู้ว่าเกิดเหตุกับมาริโอมอลเลอร์
ค่ะนะฮะตำรวจก็ต้องสอบสวน
สอบสวนนายอุดรว่ายังไง
อุดรโชเฟอร์แท็กซี่บอกว่าก่อนเกิดเหตุ
เองก็ขับรถแท็กซี่ตระเวนหาลูกค้า
มาตามถนนอุรุพงศ์จนไปติดไฟแดงอยู่บริเวณแยกอุรุพงศ์
เพราะว่าจะเลี้ยวขวาเพื่อเข้าถนนเพชรชบุรี
่งหน้าแยกประตูน้ำใช่ไหมตระเวนหาลูกค้าอยู่
ระหว่างนั้นนะครับตัวเองก็เปิดสัญญาณไฟ

ซึ่งขับมาด้วยกันเคียงคู่กันมาตั้งแต่แยกอุรุพงศ์
ไม่ยอมไม่ยอมให้เข้าซ้าย

ก็เลยมีการเบียดกันไปมานะครับ
เมื่อถึงแยกประตูน้ำรถทั้งคู่ติดสัญญาณไฟแดงเท่านั้นแหละนะครับ
อุดรโชเฟอร์แท็กซี่บันดาลโทษะฮะ
ประกอบกับความหมั่นไส้
คุณผู้ชม เราไปเจอรถหรูบางทีเรา
ถ้าเขาขับดีโอเคเขาขับดีโอเค
แต่ถ้าเขาขับบื้นมาแบบโอ้แซงไปแซงมาเราก็หมั่นไส้นะ
โอ้รถคุณแรงฉันรู้ไม่ต้องมาโชว์แต่ทีนี้

แต่ทีนี้ก็เป็นความคิดของโชเฟอร์แท็กซี่คุณอุดร
เขาบอกหมั่นไส้ก็เลยเอาล่ะ
หยิบหนังสติ๊กไม้งามสำหรับยิงนกที่พกติดรถแท็กซี่มาโดยตลอดเนี่ย
ออกมาแล้วใช้กระสุนเป็นก้อนหินขนาดย่อมเนี่ย
ยิงผ่านกระจกรถของตัวเองก่อน

ยิงผ่านกระจกรถฝั่งคนนั่งของตัวเอง

ไม่ได้เปิดเพื่อให้มันทะลุไป
แล้วก็ทะลุไปเข้ากระจกรถของมาริโอ

เพราะว่ามันทะลุกระจกสองบาน

รถสปอร์ตหรูติดฟิล์ม
มันไม่เป็นแบบฟิล์มนิรภัยเหรอ?

ไปโดนแขนขวาของมาริโอนะครับ

มาริโอว่าอย่างไรบ้างนะครับ
มาริโอเมื่อวานพูดกับผู้สิทธิ์ข่าวสั้นเท่านั้นเอง

บอกว่าไม่อยากให้เรื่องนี้เป็นเรื่องเป็นราวใหญ่โต

ทั้งหมดเกิดจากอารมณ์ชั่ววูบ
และจากคลิปที่ประชาชนถ่ายได้ที่มาริโอเขาก็พูดกับแท็กซี่เนาะ

ไม่น่าทำแบบนี้เลยไม่น่าทำขนาด

บอกว่าผมไม่ได้ทำอะไรพี่

ถ้าไม่ทำอะไรกันไม่ทำร้ายกันมันก็ไม่มีอะไร
แล้วถ้าพี่ยิงมาแล้วมันโดนแบบตาผมบอด

มาริโอเขาให้สัมภาษณ์สั้นเพียงเท่านี้นะครับ

พอมาริโอเขาถูกสอบสวนสอบปากคำเสร็จเรียบร้อยแล้ว
เขาก็บอกเขาไม่ติดใจเรียกร้องค่าเสียหายที่กระจกรถ
สปอร์ตหรูเนี่ยแตกนะครับ

ก็จะต้องถูกดำเนินคดีตามกฎหมายเหมือนกันนะคะ

เนื่องจากก้อนหินที่ยิงมาโดนต้นแขนของมาริโอ
เกิดอาการฟกช้ำตำรวจก็เลยจะต้องปรับแท็กซี่
ในคดีอาญาข้อหาทำร้ายร่างกายห้าร้อยบาท

ใช่นะครับก็คือมีข้อหาทำร้ายร่างกายผู้อื่น
ไม่เป็นเหตุให้ได้รับอันตรายแก่กายและจิตใจ
ตำรวจก็คุมตัวเปรียบเทียบปรับไปห้าร้อยบาทนะครับ
ส่วนมาริโออย่างที่ผมบอกไปว่ากล่าวสั้นกับผู้สื่อข่าว
กล่าวว่าอะไรบ้างฟังกันหน่อยนะฮะ
ครับสวัสดีครับ ทางนะครับ

ยิ้ม ลองชนนะ
ครับ

ครับแค่นั้นเองนะฮะ

แต่ว่าผมว่าหลังจากเหตุการณ์เมื่อวานนี้นะครับ
วันนี้น่าจะมีความคืบหน้าอะไร
ที่มาริโอน่าจะออกมาเปิดเผยอะไรเนี่ยนะครับ

การพักใบอนุญาตขับขี่ของโชเฟอร์แท็กซี่นะครับ

คือพันธ์ตำรวจเอกนิติวัฒน์แสนสิง
ภูมิกับการสนพญาไทยนะครับ
ก็เปิดเผยว่านอกจากการชดใช้ค่าเสียหาย
แล้วก็เปรียบเทียบปรับไปห้าร้อยบาทแล้ว
เพราะมาริโอเขาบอกว่าไม่เป็นไร
เรื่องของค่ากระจกรถไม่เป็นไร

การทำร้ายร่างกายผู้อื่นนะครับ

การส่งหนังสือไปที่กรมการขนส่งทางบกพิจารณา
พักใบอนุญาตขับขี่ของนายอุดรนะครับ

มันจะเกิดเหตุการณ์แบบนี้กับใครอีก

เมื่อสักครู่คุณผู้ชมบอกทะเบียนแท็กซี่ไม่เห็นบอกเลย
ทะเบียนแท็กซี่ก็เป็นทะเบียนทศสามแปดแปดเก้า กรุงเทพมหานคร